ไปต่อกันที่คู่จิ้นคู่นี้ค่ะ
คู่จิ้นธีรณีเล็กธีรเดช
แล้วก็คุณจอยริลานีนั่นเอง
หลายคนบอกว่าอ้าวคู่นี้ตกลงกันเลิกกันไปหรือเปล่า

คู่ไม่ค่อยมีหมายถึงว่าเลิกจิ้นกันไปแล้วหรือเปล่า

ล่าสุดกลบกระแสทุกอย่างเขาควงกันไปฮ่องกงจ้า

เขาบอกว่าเป็นนักแสดงหนุ่มตีที่มีใบหน้าหล่อใสซะละเกินนะคะ

แถมยังมีตำแหน่งพรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ์เพื่อการดูแลผิวสำหรับผู้ชาย
กานิเยเมนถึงสองปีซ้อนมาการันตีอีกด้วยนะคะ

บอกว่ามีสถานะเป็นแค่พี่น้องกันเท่านั้น
แต่ล่าสุดเนี่ยเพิ่งควงแขนกันไปเที่ยวฮ่องกงด้วย

ซึ่งเจ้าตัวก็บอกว่าเป็นทริปที่เน้นการไหว้พระ

โดยเฉพาะสาวจอยที่ขอพรเรื่องของสุขภาพค่ะ
เนื่องจากว่าช่วงนี้คุณจอยเนี่ยเพิ่งตรวจพบ

เสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็งนั่นเองนะคะ

หนุ่มอเล็กก็บอกว่าอาการของฝ่ายหญิงตอนนี้

แต่ต้องระมัดระวังเรื่องอาหารการกิน
ที่จะไม่ไปทำให้ค่ามะเร็งตับนั้นเพิ่มมากขึ้นค่ะ

แต่คือพี่จอยเขาเป็นคนดูแลตัวเองดีมากอยู่แล้ว

กินอะไรก็ต้องอะไรอย่างนี้ครับ

เหมือนอาจจะมีค่าตรงนั้นที่มันสูงขึ้นมาอะไรอย่างนี้ครับ

พี่จอยเขาเป็นคนที่ค่อนข้างดูแลตัวเอง

เพราะเราเราไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรพวกนี้เยอะ

ขอเรื่องสุขภาพเรื่องเรื่องงานอะไรอย่างนี้ครับ

แล้วก็ปีนี้ก็เลยชวนชวนกันไปครับผมหลายๆคน อืมน่ารักนะคะไปด้วยกันก็บอกไปด้วยกันไม่เห็นต้องปฏิเสธ อะไรเลย เนาะ ค่ะ เท่านั้นเองไปไหว้พระขอพรไม่ อืมเป็นพี่น้อง กันก็บอกเป็นพี่น้องกัน เท่านั้น
ขอพรเรื่องความรัก ขอพรเรื่องสุขภาพพี่จอยสุขภาพไม่ค่อยดีก็เป็นกำลังใจให้